คุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปตรวจสอบสภาพอากาศกันนะครับ
มาตรวจสอบแม่น้ำลำคลองกันก่อนว่ามีผักตบชาวาหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าโอ้โหปัญหานี้เป็นปัญหาที่หลายคนบอกว่า
กำจัดเท่าไหร่ก็กำจัดไม่หมดสักทีนะครับ
แต่ว่าจะกำจัดอย่างไรโดยความร่วมมือของภาคประชาชนด้วยนะครับ
ต้องขึ้นอยู่กับทางด้านของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นด้วย
ดังนั้นวันนี้นะครับทางอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
คุณจรินจักรภาคก็มาอยู่กับเราในรายการแล้วนะครับ
สวัสดีครับท่านอธิบดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหเป็นปัญหาที่หนักใจไหมครับ
มันก็ คือหลายคนดูเหมือนว่ามันเป็นคล้ายไปเป็นส่วนหนึ่งของของธรรมชาตินะ
แต่จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าคือถ้าปล่อยปะละเลยเนี่ย
ไม่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะมันแพร่พันธุ์ไวมาก
โดยเฉพาะช่วงนี้หน้าน้ำเนี่ยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีปัญหาเกี่ยวเรื่อง
ตบชาวาเนี่ยพอสมควรเลยอย่างเช่นพอน้ำมามันระบายไปไม่ทัน
เพราะว่าผักตบนี่มันกันไว้ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็แพร่พันธุ์ไวมาก
แล้วมันก็มีปัญหาเกี่ยวเรื่องการสัญจรไปมารวมทั้งรวมทั้งอาชีพของพี่น้องประชาชนด้วย
เพราะต้องทับถมอะไรมากนี่น้ำมันก็ไม่ค่อยบริสุทธิ์
การจะดึงน้ำไปทำการเกษตรอะไรต่างมันก็มีปัญหา

ดังนั้นวันนี้ท่านอธิบดีมานั่งอยู่ในรายการของเรา
เพราะจะพูดถึงความเข้มแข็งของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
สอถอลุยแก้ปัญหาผักตบชาวาตอนนี้ท่านเดินสายลงพื้นที่เยอะเลยสิฮะ
ก็ไปร่วมกับภาคส่วนต่างจริงแล้วมันทำคงทำฝ่ายเดียวกันไม่ได้หรอก
เพราะว่าทุกภาคส่วนนี้จะต้องเข้ามาช่วยเหลือนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน
โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนแล้วก็ภาคราชการต่างที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย
เพราะว่าปัญหามันเยอะแล้วก็คือถ้าต่างคนต่างทำไม่ได้แล้วครับ
อย่างที่ขณะนี้รัฐบาลมีนโยบายเนี่ย
คือถ้าลำน้ำใหญ่ก็ให้ส่วนรายการที่เขามีเครื่องจักร
ส่วนลำน้ำย่อยหรือพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำปิดที่ต่ำกว่าร้อยไร่
แล้วก็แม่น้ำลำคลองที่ความกว้างไม่เกินยี่สิบเมตรเนี่ย
ก็ให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
และกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พี่น้องประชาชน
และส่วนรายการต่างมาช่วยกัน

จะช่วยได้เยอะเลยเพราะเขามีกำลังพลและมีเครื่องจักรด้วย
ซึ่งต่างสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันต้องทำต่อเนื่อง
คือหน้าบ้านใครก็จัดการเลยไม่ใช่ปล่อยให้มัน
สะสมมาเป็นเวลาช้านานเนี่ยแล้วมันก็จะมีปัญหา
เพราะบางทีมันไปอยู่ตรงประตูน้ำเนี่ยนะครับ
มันก็สั่งสมอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วมันก็เกิดความเน่าเหม็น
เพราะมันตะกอนมันสะสมอยู่ตรงนั้น
ซึ่งบางครั้งเนี่ยทำให้น้ำตรงนั้นเราก็ใช้ไม่ได้
ในขณะเดียวกันมันก็เป็นปัญหาว่าน้ำก็ไหลไปไม่ได้ด้วย

ช่วงนี้ใกล้หน้าน้ำแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ต้องทำอย่างใกล้ชิดเลยแล้วก็ ต้องทำต่อเนื่องครับ ครับ
อย่างรัฐบาลมีแนวนโยบายบอกให้
ตั้งชมรมคนริมคลองนะครับ
ซึ่งทางกำนันผู้ใหญ่บ้านก็เป็นตัวตัวหลักเลย

ร่วมกับทางท้องถิ่นท้องถิ่นอาจจะมี
อาจจะมีสรรพกำลังส่วนหนึ่ง
แล้วก็มีงบประมาณส่วนหนึ่งในการไปช่วย

ที่ช่วยกันรวมทั้งส่วนราชการต่างๆ
เครื่องจักรบางครั้งเนี่ยเราก็เอาไม่อยู่นะ
เราก็ต้องเอาเครื่องจักรของอบจบ้าง

ก็ต้องลงไปช่วยเพราะกำลังคนเองไม่ไหว
แต่ทางกรมเองจริงถือว่าเป็นหน่วยงานสำคัญมาก

ดังนั้นแนวนโยบายในการกำจัดผักตบชาวา
ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของกรมเนี่ย

ปัญหาเนี่ยมันต้องช่วยกันหลายหลายส่วนราชการนะครับ

คือถ้าเห็นเนี่ยอย่างชมรมคนริมคลองที่ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาเป็นตัวตั้งตัวตีเนี่ย
คืออย่างน้อยถ้ามีสอดส่องปุ๊บเอามากระตุ้นเลย
มากระตุ้นท้องถิ่นเลยบอกถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องดำเนินการแล้วนะ
แล้วพอมันไหลมาอยู่หน้าบ้านใครหน้าบ้านคนนั้นเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบ
เพราะมันสายน้ำมันมาต่อเนื่องมาตลอดเวลา
คือถ้าที่ไหนปล่อยปะละเลยทีหนึ่งมันก็จะไปทับถมที่อยู่ทางใต้เนี่ย
มันก็จะเป็นปัญหาแต่ถ้าต่างคนเห็นแล้วทำเลยเนี่ยปัญหามันจะลดน้อยลงไปนะครับ
ซึ่งมันต้องร่วมกันนะมันจะทำโดยโดยโดยโดยส่วนตัวเองเนี่ยคงไม่ไหว
ท่านได้มีการกำชับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านกับทางการพูดคุยกับประชาชนยังไง
อย่างท้องถิ่นเนี่ยอย่างพวกนายกเทศมนตรี นายกอบตหรืออะไรต่างๆนี่นะ
เราก็บอกอย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้องไปคุยกับพี่น้องประชาชนนะ
โดยผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งเขาเป็นคนที่ดูแลตรงนั้นอยู่เนี่ย
ก็ต้องรวมกันทุกฝ่ายนะครับทำร่วมกัน
อย่างเช่นคือไม่จำเป็นต้องมีงานเทศกาล ครับ
พอเห็นมันมีปริมาณมาแล้วเนี่ยก็ต้องเริ่มดำเนินการ

ต่อเนื่องเลยสม่ำเสมอเพราะว่าถ้าปล่อยไปเนี่ยพวกนี้มันแพร่แพร่พันธุ์ไวมาก นะครับ ครับ

คือผมคิดว่าขณะนี้เนี่ยก็หลายหลายส่วนราชการเนี่ยก็ทำแล้ว
ทั้งลำน้ำใหญ่นะครับแล้วรวมทั้งลำคลองเล็กๆอะไร ต่างๆเนี่ย ครับ
คือถ้าทำกันอย่างต่อเนื่องเนี่ยปัญหานี้จะลดลงไป
มีจุดไหนที่น่าหนักใจน่าเป็นห่วงไหมครับท่าน?
ผมหนักใจก็คือว่าความต่อเนื่องแหละ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต่อเนื่องเนี่ยคือถ้าทำทีเล็กทีน้อยเนี่ยมันก็ไม่หนักนะ
แต่ถ้ามันปล่อยมันสะสมมาเนี่ยคนลงไปลากแล้วเนี่ยก็คงไม่ไหว
เครื่องจักรลงไปลงไปเองก็คงไม่ไม่พอหรอกเพราะมันมาเรื่อย
ไม่ใช่ง่ายนะ ไม่ใช่ง่าย เวลาลงไป
คือสำคัญคือมันแพร่พันธุ์ไวมากแพร่พันธุ์ไวมากเลย

เพราะฉะนั้นคนชมรมคนริมคลองที่ทางรัฐบาลมีนโยบายอยากจะให้ ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นเป็นแกนหลักเนี่ยนะ
แล้วก็มาร่วมกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ท้องถิ่นเนี่ยร่วมกันสามประสานสี่ประสาน
รวมทั้งกำลังพลจากหน่วยความมั่นคงรวมทั้งอาสาสมัครอะไรต่างๆเนี่ยลงไปช่วยเนี่ย
ถ้าทำอย่างนี้ได้ต่อเนื่องเนี่ยผมว่าปัญหาต่างเหล่านี้มันจะลดลาลงไป
ผมเห็นมีของโครงการอีกโครงการหนึ่งที่ดีมากเลยคือโครงการประชารัฐร่วมใจ

มีกำลังพลก็มงมาช่วย
รวมทั้งพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องเป็นตัวหลักเลย
ท้ายสุดนี้ฝากอะไรถึงทางภาคประชาชน
แล้วก็ภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
คือเรื่องเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะ ครับ
เพราะว่าจะต้องทำอย่างต่อเนื่อง

เพราะว่าทุกส่วนจะต้องเข้ามามีส่วนร่วม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องชมรมคนริมคลอง

และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนเนี่ย
ก็ต้องรวมกันอย่างเป็นผนึกกำลังที่เหนียวแน่นเลย

มันคงไม่ใช่ปัญหาผักตบชาวาอย่างเดียวหรอก

มันต้องรวมทั้งในการแก้ปัญหาทุกเรื่องเลย
ที่เป็นวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชน ครับ
ทำยังไงจะสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนให้กับพี่น้องประชาชน
แล้วร่วมกันในการรับผิดชอบสังคม

ไม่ใช่ว่าตักผักตบชวามันต้องทุกเรื่องเลย

ด้วยจากพลังใจและพลังกายของชุมชน

โครงการดีต่างของทางด้านของกรมส่งเสริม

ในการที่จะมุ่งหวังให้แม่น้ำ
สวยใสลำคลองท่านใช้น้ำได้อย่างดี

และที่สำคัญช่วยกันในการที่จะกำจัดผักตบชาวา
อย่างที่ท่านอธิบดีบอกต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับ

ธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ
ท่านอธิบดีจรินจักรภาคด้วย